ดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันหน่อยก็แล้วกัน
นะฮะเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งซ่อมสอสอกันนะครับ
ทางใต้นี่ก็มีนะมีอยู่สองที่
ส่วนที่กรุงเทพเนี่ยสามสิบมกราคมนี้

วันนี้รับสมัครวันแรกนะฮะนี่ครับ

เพราะว่าถ้าอยากได้หมายเลขดีเนี่ย
จับสลากหมายเลขกันนะฮะ หลักสี่จตุจักรเนี่ยจะเป็นหลักสี่ทั้งเขต

คือเสนาลาดยาวแล้วก็จันเกษม

อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อมด้วยนะครับสามสิบมกราคม
มาพักแรกเลยนะฮะที่สำนักงานเขตหลักสี่
วันนี้สถานที่รับสมัครวันแรก
นายรุ่งโรธอิบรอฮิมเป็นผู้สมัครของพรรคไทยศรีวิไล
นี่ฮะคุณมงคลกิจพี่เต้มงคลกิจหัวหน้าพัก
วันนี้ก็พามาสมัครเลยบอกมั่นอกมั่นใจมาก
บอกนี่ถ้าไม่มีการซื้อเสียงนะ
ผู้สมัครของพักได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งแน่
อันดับที่ตามมานะฮะมาสมัครกันต่อเลยคือ

ผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐ
คือต้องเลือกตั้งซ่อมเนื่องจากสารรัฐธรรมนูญเนี่ย
นิจฉัยว่าคุณศิระเนี่ยขาดคุณสมบัตินั่นแหละ
นี่นะฮะภรรยานี่ลงแทนนะครับมาดามหลี
นี่ครับมีกองเชียร์มาด้วย คุณศิระก็มาฮะ
ก็คือหมายเลขไหนก็ได้ค่ะเรามั่นใจทุกหมายเลขค่ะค่ะ วันนี้มีเลิกไหมคะว่าออกจาก
เลิกก็คือเจ็ดโมงเก้านาที
ก็กำลังใจดีค่ะกำลังใจดีให้กำลังใจกันทุกวันค่ะ
ก็เนี่ยค่ะก็อยู่ด้วยกันตลอดค่ะอยู่กับชาวบ้านที่มาให้กำลังใจกัน
การช่วยเหลือประชาชนเราทำครบทุกมิติ
แล้วก็อะไรที่ประชาชนเรียกร้องมาเร่งด่วนเราก็จะทำก่อนค่ะ

อีกพักที่มาก่อนแปดนาฬิกานี่คือผู้สมัครจากพรรคก้าวไกล
ดารานักแสดงชื่อดังที่ออกมาคอเอาเนี่ยครับ
วันนี้ลงเลือกตั้งซ่อมสสเขตเก้ากรุงเทพ
คุณพิธาหัวหน้าพักนี่พามาส่งสมัครเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็สนุกดีนะครับก็ได้เห็นการตื่นตัว

ที่อยากจะเข้ามาช่วยกันแก้ปัญหา

แต่ละพักเองก็มีนโยบายที่แตกต่างกัน

เราสามารถเห็นนโยบายของพวกเขาเนี่ย
ต่อยอดสร้างสรรค์นโยบายที่ดีขึ้น
พักเพื่อไทยนะฮะคุณสุรชาติเทียนทองนะครับ

วันนี้คุณศิระถูกวินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติ
คุณสุรชาติวันนี้ลงอีกนะครับ
ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยหัวหน้าพรรคคือนายแพทย์ชนละนานศรีแก้ว

ต้องการทวงศักดิ์ศรีของชาวหลักศรีเนี่ยกลับคืนมา

เป็นสอสอก็ทำไม่เป็นสอสอก็ทำ

เพราะฉะนั้นทุกวันคือการทำงานเพื่อประชาชนครับ
ไม่ใช่ศักดิ์ศรีของผมคนเดียวครับ
เป็นศักดิ์ศรีของพี่น้องชาวหลักศรีชาวจตุจักรทุกคน
เพราะฉะนั้นผมขอสู้เพื่อคนศักดิ์ศรีคนศักดิ์ศรีและจตุจักรครับ
ส่วนอีกพักหนึ่งที่มาก่อนแปดนาฬิกานะครับ
พักกล้าฮะนี่ฮะคุณอัธวิทย์สุวรรณภักดี

คุณอัธวิทย์นี่เคยเป็นสอสอทั้งเขตหลักสี่จตุจักรนะฮะ
ก่อนที่จะมีการแบ่งเขตกันใหม่ในวันนี้เป็นหลักสี่แล้วก็จตุจักรบางแขวงเนี่ยนะฮะ

นี่คุณกรจติกาวนิษฐ์หัวหน้าพักกล้าก็มาส่งสมัครนะครับ
ว่าจะชนะเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้เพราะว่าคุ้นเคยพื้นที่อยู่แล้ว
และจะใช้สนามนี้ทดสอบการเมืองแบบสร้างสรรค์ไม่แบ่งแยกของพรรคกล้าด้วย อยากเห็นทางระบายน้ำในเขตจตุจักรและก็เขตหลักสี่เนี่ยจบสักทีปีนี้ทันครับก็คิดว่าปีกว่านี้ได้ทำเรื่องทางระบายน้ำทางยิบทางย่อยต่างๆถนนทางลัด อันนี้คิดว่าเป็นคนเจรจาให้ได้เพราะปกติ ในช่วงตอนที่เป็นผู้แทนราษฎรสองครั้งก็ทำหน้าที่พวกนี้อยู่แล้วในการพูดคุย
คะแนนของพรรคอื่นเนี่ยชัยชนะเนี่ยสำหรับพรรคไหนสำคัญที่สุด
ผมว่าพรรคกล้าเพราะว่าเราเป็นตัวชี้วัดว่า
พรรคเราเกิดใหม่คราวนี้เนี่ยการเมืองคุณภาพจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่า
การที่ไม่แบ่งคนเป็นสองฝ่าย
การไม่เลือกตั้งเพราะความเกลียดความกลัว
วัดกันเที่ยวนี้เลยก็ตั้งใจทำแบบนี้ครับ

ที่เดินทางมาถึงก่อนเวลาด้วยนะฮะ

ก็จะได้จับหมายเลขกันนี่คือพักไทยพักดี
นายแพทย์วรงนี่มาส่งนายพันเทพฉัตรนรัฐลงสมัครนะครับ
พักยุทธศาสตร์ชาตินางสาวกุลรัฐกลิ่นดี

แล้วก็มีการจับหมายเลขกันเพราะถือว่ามาก่อนนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคนด้วยกันใครจะได้หมายเลขหนึ่ง
คือการเมืองในสนามนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของสสเขตเท่านั้น
แต่มันเหมือนกับเป็นการดูว่าเสียงของแต่ละพักในช่วงเวลานี้เนี่ย
คนกรุงเทพเนี่ยหรือว่าคนโดยทั่วไปคิดเห็นอย่างไร
จับหมายเลขผู้สมัครมานะครับหมายเลขหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ของเขตเก้านะฮะที่จะเลือกตั้งซ่อมกันนะครับสามสิบมกราคมนี้
นายพันเทพฉัดนรัฐผู้สมัครจากทางพัก ไทยพักดีนะฮะ
หมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขสองคุณอัธวิทย์จากพักกล้า
หมายเลขสามคุณสุรชาติจากเพื่อไทย
หมายเลขสี่คุณกุลรัฐจากพรรคยุทธศาสตร์ชาติ
หมายเลขห้า คุณรุ่งโรธอิบรอฮิมจากพรรคไทยศรีวิไล
คุณเพชรกรุณพลจากก้าวไกลนี่ได้หมายเลขหก
คุณสลันรัฐเจนจาคะนะครับจากพลังประชารัฐได้หมายเลขเจ็ด
แล้วก็มีอีกคนนึงที่วันนี้มาสมัครแต่ว่าไม่ต้องจับแล้ว
มาเป็นคนที่แปดนะฮะได้หมายเลขแปดไปเลยคือ
คุณเจริญชัยสิทธิ์ผู้สมัครจากพักครูไทยนะฮะ
เพราะฉะนั้นต้องรอดูนะครับว่าเปิดรับสมัครถึงสิบมกราคมนี้
จะมีคนสมัครเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร นะฮะแล้วก็จะเลือกตั้งซ่อมกันเข้าคูหา ค่ะ
เลือกตั้งวันอาทิตย์ที่สามสิบมกราคมที่จะถึงนี้นะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวกลับมาจะ